ก็ประเด็นแรกที่จะพูดคุยกันนะครับเรื่องของดราม่าณท่าเรือ
โอ้โหเกมเมื่อวานนี้กับศึกฟุตบอลไทยลีกการท่าเรือเจอกับชนบุรี
คือในเกมเป็นเกมที่สนุกเป็นเกมที่มีคุณภาพมากเสมอกันไปสองประตูต่อสอง
แต่มันมีเรื่องราวให้พูดถึงนอกเหนือจากนั้น
ก็ประตูนะครับก็ดูภาพกันไปแล้วกันแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีจังหวะนะครับ
นาทีที่แปดสิบหกก็คือใกล้จะจบเกมแล้วแหละครับประกอบเปรมพักกันนะครับ
เตะของท่าเรือเนี่ยก็ถูกแฟนบอลทีมตัวเองโอ้โหใส่แล้วก็ต่อว่า
คือมันเป็นช่วงที่แฟนท่าเรือเองก็พยายามอยากจะให้เร่งเครื่อง

แล้วก็มองว่าน่าจะมีโอกาสนะที่จะแซงชนะได้อะไรอย่างนี้นะครับ
คือเราไม่เอาภาพเคลื่อนไหวมาเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นจังหวะ
พูดแล้วอาจจะไม่สุภาพแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเสียงเนี่ย
แต่ว่าถ้าเราอ่านปากของนักเตะเราจะรู้ว่าเขาพูดว่าอะไร
แต่ว่าบางคำที่เราบอกได้ก็คือว่า
เนื้อหาที่ประกอบพูดตอบโต้กับแฟนบอลก็คือประมาณว่า

คือผู้เล่นทุกคนแหละไม่ใช่เพียงแค่ประกอบนะครับ

ถ้าทำบอลเสียเล่นไม่ดีหรือบางครั้งไม่ถูกใจ

ทุกทีมแฟนบอลก็มีโอกาสที่จะตะโกนต่อว่านักเตะได้
แล้วสนามที่ท่าเรือเนี่ยบอกเลยเป็นสนามที่แฟนบอลกับผู้เล่น

แทบจะทุกคำคือแค่แฟนบอลกระซิบกันเผลอนักบอลยังได้ยินเลย
ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะครับ
น้องเองก็อาจจะสติแตกไปนิดนึงเพราะว่าจังหวะเกมมันค่อนข้างเข้มข้นกดดัน
ก็ส่งผลให้แฟนบอลไม่พอใจอยู่แล้วแหละ
แบบนี้ก็ร้อนถึงมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรต้องลงมาเคลียร์เองเลยนะ
ใช่เพราะว่าจบเกมเลยนะครับแฟนบอลท่าเรือบางส่วนที่ที่มีปัญหากันตรงนั้นนะครับ
เขาก็ไปรอที่ทางออกของนักเตะวันนั้น
แป้งก็อันนี้เป็นภาพตอนที่จบเกมแล้วดูมันยังไม่มีอะไร
แต่สุดท้ายเนี่ยพอเหตุการณ์ดูเหมือนมันจะบานปลายมาดามแป้งก็เข้าไปพูดคุยนะครับ
แล้วก็พาพาน้องบาสประกอบเปรมพักเนี่ยไปขอโทษแฟนบอลกลุ่มนั้นด้วยนะครับ
ว่าตอนนี้สถานการณ์ของการท่าเรือเนี่ยมันอยู่ในช่วงฟอร์มตกครับ

ทีม แล้วบางทีเนี่ยเขามีความเป็นเขาก็เสียใจนะแต่พี่ไม่อยากให้เราแบบ อยากที่ตอนเนี้ย เราต้องการกำลังใจ น้องจำอารมณ์ที่เราตกชั้นได้ใช่ไหม ครับ
พี่ขอว่าพี่ขอกำลังใจให้กับทีมพวกเรานะ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันนะ เรานึกถึงวันที่แฟนบอลเราตายใช่ไหมแฟนบอลที่เชียร์บาสใช่ไหมขนุนใช่ไหม ทุกคนอยากให้ทีมได้ดีนะ

พี่ขอกำลังใจพี่ขอให้ทุกคน

สักกี่คนที่ต้องลงมาเคลียร์กับแฟนบอลแบบนี้
มายกมือไหว้มาบอกว่าพี่ขอพี่ขอนะ

เขาเห็นทุกคนเป็นครอบครัว

แต่ว่าโอเคมันก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง

ซึ่งมาดามแป้งเองเนี่ยก็มีการโพสต์เหมือนกันนะครับ
ในสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเอง
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ร้องไห้แบบนี้มานานแล้วนะครับ
แล้วก็แน่นอนมันเสียใจอยู่แล้ว

ทีมงานทุกคนเครียดกดดันเข้าใจ
ความรู้สึกแฟนบอลว่าอยากจะกลับไปสู่จุดเดิม

เพราะว่าห้าเกมหลังได้แค่สองแต้ม
แล้วก็ย้ำว่าทำท่าเรือตอนนี้ตัดสินใจนะครับ
เข้ามาเทคโอเวอร์ท่าเรือเพื่อรับในการดูแลทีม

เธอยังบอกว่าณวันนี้เธอ
สินใจของเธอเป็นความคิดที่ถูกต้องเธอเชื่อมั่นศรัทธาของแฟนบอลที่เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวของท่าเรือแล้วก็จะพาทีมผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันครับ คือหลายคนตั้งความหวังไว้เพราะว่าท่าเรือเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นจ่าฝูงนะ แล้วก็ฤดูกาลนี้ ครับ

ถ้ามีคำไหนที่มีความหมายที่มากกว่า

คำนั้นในการขอโทษแฟนฟุตบอลทุกคน

เขาปกควบคุมตัวเองไม่ดีพอ

โอ้โหคนนี้ก็ไปโพสต์อะไรไว้เหมือนกันนะคุณวรปัตรนะ
ก็เนี่ยครับที่เห็นบนหน้าจอทางใครทางมันเถอะบาย
คือเขาลงมาเป็นสำรองเพื่อจะมาปิดเกมนะครับ
แต่ว่ามีเวลาน้อยจนเกินไปนะครับ
แล้วก็จริงหลายคนเชียร์ว่าสุบัญญาคุณซื้อมา

อันนั้นคือมุมมองแฟนบอลแต่ว่าสโมสรก็ไม่ได้ใช้งานอย่างต่อเนื่อง
โพสต์ตรงนี้ก็กลายเป็นที่มาเหมือนกัน

แต่สุดท้ายเนี่ยโพสต์นี้ของสุบัญญานะครับ

สรุปแล้วก็คือว่าอารมณ์ในเกมเหมือนกันนะครับ
โพสต์แบบนั้นไปก็ขอโทษแล้วก็บอกว่า
เขาบอกว่าเขายังต้องการเล่นต่อแล้วก็
ขอให้แฟนบอลเป็นกำลังใจต่อไปครับ

กุญสือของสิงห์เจ้าท่านะครับดูเหมือนว่า ความมั่นคงเนี่ยไม่ค่อยจะมีแล้วล่ะ
สั่นคลอแล้วล่ะครับเพราะว่าหลังจากที่ไม่ชนะใครมาห้านัดติดทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์มันยากขึ้น
แฟนบอลการท่าเรือก็ติดตามใกล้ชิดแล้วครับว่าเสด็จจะได้อยู่คุมทีมต่อไปหรือไม่
ก็ในโลกโซเชียลมีการคาดการณ์ว่ากุญสือที่จะมารับงานแทนถ้าหากว่าเซอร์เด็ดไม่ทำทีมต่อแล้วจริงๆนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอดูความชัดเจนอีกทีนึงนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร